เอาล่ะมาต่อกันที่พิธีกรแห่งรายการข่าวใส่ไข่ของเรากันบ้างดีกว่า
เรื่องเมาส์เนี่ยต้องไว้ใจพี่มดดำยกให้ไปเลยและพี่หนุ่มกัญชัยจริง
คือทั้งสามคนรวมตัวกันเมื่อไหร่มีเรื่องเมาส์แบบแซ่บให้เราได้ติดตามกันตลอด
อย่างล่าสุดเมาส์ถึงเสียชูชัยเจ้าของร้านเพชรพันล้านประสบปัญหาโรคซึมเศร้า
เอาเงินไปลงทุนสร้างโรงแรมชูชัยบุรีศรีอำภาวาที่อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
แต่กลับเจ๊งไม่เป็นท่าคือทั้งสามคนเขาก็เมาส์กันแบบนี้นะ
แถมยังมีการพูดแซวว่าที่โรงแรมไปไม่รอดเนี่ยกลายเป็นสภาพร้างเพราะมีคนเจอผีสางนางไม้
ใส่ชุดไทยออกมาร่ายรำจนแขกพากันกลัวไปหมด
งานนี้ทำเอาเจ้าของธุรกิจพันร้านรีบออกมาชี้แจงกับบันเทิงไทยรัฐเป็นการด่วนเลยล่ะค่ะ
พี่ก็ตกใจแต่ก็คิดว่ารายการคงคุยสนุกปากก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยคือมันไม่ใช่ที่พูดไป
ตอนนี้เราธุรกิจเราดีขึ้นดีขึ้นเรามีบ้านเรือนไทยอันนี้หมายถึงว่าตัวเราพี่ไม่เห็นนะ
แต่ว่าลูกน้องอะไรเนี่ยแล้วก็พวกคนงานก่อสร้างเห็นเทพเห็นอะไรก็จะไปพูดว่าเป็นผี
แต่ตอนนี้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากมีศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นที่คนไปถูกหวยแล้วก็บนอะไรได้หมดเลย
เสาตะเคียนมีนางลำออกมาลำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เด็กจะเห็นแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายคน ออกมา เขาคือคนเห็นนะนะแค่เห็นเท่านั้นเองก็มาดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พี่สิริชัยก็ไม่ได้ปฏิเสธก็คือเหมือนกันเป็นการมาดีนั่นแหละนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือถือว่าจบไปอีกหนึ่งประเด็น
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนักธุรกิจอารมณ์ดียังได้ยอมเปิดใจถึงเรื่องหนุ่ม
คือมันมีกระแสข่าวว่ามีหนุ่มเนี่ยเข้ามาพัวพันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นมังกรประภาวินกำปั้นบาซูรวมไปถึง
พี่หมื่นโป๊ปของเราก็เข้ามาพัวพันอยู่กับเสี่ยชูชัยด้วยจริงหรือเปล่าไปฟังกันหน่อยเร็ว ก็มีคนมาชอบเยอะต้องบอกงี้ หมื่นพี่โป๊ปนี่ก็ไม่จริงใช่ไหมคะตอนนั้นที่มีข่าวว่าเอา

น้องมังกรอะไรอย่างนี้ครับ

ล่าสุดพี่กำปั้นมาเดินแบบให้พี่ชูชาย

อัปเตอร์ปาร์ตี้ไม่ได้กลับบ้านแน่นอน
จริงเหรอพูดขนาดนั้นเลยเหรอ

น้องน่ารักเซ็กซี่
ใครเห็นโอ้ไม่มีคนไหนจะไม่ชอบหรอก

รู้เลยว่าเพชรรู้เลยว่าเพชรอยู่ตรงไหนนะคะ

แต่เสียชูชัยเขายืนยันนะคะว่า
โสดยังซิงเรียกไปปากตะไคร้ได้

เดี๋ยวต้องรอดูตอนที่เสียชูชัยเขาปากตะไคร้อีกทีนึงแล้วกัน
แต่เขายืนยันว่าตอนนี้ยังโสดหัวใจยังว่างนะ